เออเมื่อเย็นเมื่อค่ำก็ช็อกเหมือนกัน

สองคนที่จะทำเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ต้องมีความมีพลังร่างกายกำยำ
ถึงจะมัดหัวกับตัวให้โค้งงอ
เอาใส่ถัง มันต้องเป็นผู้ใหญ่อะเอาง่าย แต่อันนี้เนี่ยสง
สัยที่สุด คือหลานสาว อายุสิบแปดคุณยายเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก หลานสาว

ถูกตั้งเป็นผู้ต้องสงสัยที่สุดณเวลานี้ฮะ

นี่ครับตำรวจภูทรจังหวัดตากจับกลุ่มได้

เหตุการณ์มันเกิดที่เดิมบางดำบวชสุพรรณบุรีแล้วไปอยู่ตากเหรอคะหลานสาว อ๋อ หนี หนี
ไปชายแดนไทยเมียนมาแล้วคุณผู้ชม นี่ฮะ ตำรวจภูธรจังหวัดตากควบคุมตัว ถ้าไม่ทำจะหนีทำไมนะ
บ้านห้วยยะอุอำเภอแม่สอด
เจ้าหน้าที่เรียกตรวจรถตู้โดยสารสายแม่สอดตากฮะ
อ้าวแล้วแล้วคุณตำรวจรู้ได้ยังไง

มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่ง ท่าทางมีพิรุษ ค่ะ
ก็เลยชวนเชิญลงมานะพอตรวจค้นสัมภาระ

คือนายปฏิพลอายุยี่สิบสามปีกับนางสาวออนอนงอายุสิบแปดปี
ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจสุพรรณบุรีต้องการตัว
นะฮะเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับคดีฆ่ายัดถังขยะ
ในท้องที่ของอำเภอเดิมบางนางบวช
ตำรวจแม่สอดจึงส่งตัวมาให้สพเดิมบางนางบวชดำเนินคดีครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเพราะว่าผู้ตายคือ
นางสมศรีม่านกระโทกท่านอายุหกสิบสองปีเป็นชาวสระบุรี
มีศักดิ์เป็นยายของนางสาวออนอนงคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
คนต้องสงสัยเนี่ยนะครับขออภัยนะฮะเป็นผู้ต้องสงสัย
ทั้งสองคนสนิทกันมากนะทั้งสองคนสนิทกันมาก
คือยายสมศรีเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อ้อนแต่ออก
กระทั่งหลานเนี่ยไปเรียนที่โคราชไปฝึกงานที่สถานีรถไฟ
นครราชศรีมายายสมศรีก็ยังอุตส่าห์ตามไปเช่าห้องอยู่ด้วย
ทั้งคู่จะไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดนะครับ
กล้องวงจรปิดไปดูนะฮะของสถานีรถไฟ
โคราชนครราชศรีมานะครับบันทึกภาพก่อนที่ทั้งคู่จะหายตัวไปนี่
ยายเดินนำหน้าหลานเดินตามหลังอยู่ในชาญชาลา
กำลังจะข้ามทางรถไฟข้ามแล้ว
เป็นภาพของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ครับ
ยายสมศรีกับหลานสาวถือของเดินมาด้วยกัน
ลักษณะก็สนิทสนมกันนะและเป็นห่วงเป็นใยกันดี
นี่แหละฮะไม่น่าเชื่อแล้วว่าอีกหกวันให้หลัง
ยายสมศรีจะถูกพบเป็นศพถูกยัดใส่ถังทิ้งในป่า
ห่างจากสถานีรถไฟโคราชไปถึงเดิมบางนางบวชเนี่ย
ระยะทางถึงสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร โอ้นะจากข้อมูลทั้งหมดครับคุณผู้ชมฮะ เจ้าหน้าที่คาดว่าวันเกิดเหตุยายสมศรีกับหลานสาวน่าจะทะเลาะกันแล้ว ค่ะ
จะอาจจะพลาดจะพลั้งลงไม้ลงมือถึงขั้นเสียชีวิตขึ้น
จากนั้นหลานสาวก็ย้ายศพออกจากห้องเช่า
แล้วเอาไปทิ้งในป่าที่สุพรรณบุรี
โดยมีแฟนนุ่มให้ความช่วยเหลือ
นี่คือตำรวจประติดประต่อนะ
อย่างไรก็ตามทั้งหมดยังเป็นเพียงการคาดการณ์
คือต่อจิ๊กซอจากข้อมูลที่มีหลักฐานที่มีใช่ไหม
ใช่ดูจากคนที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายไง
แฟนสาวกับแฟนนุ่มตกเป็นผู้ต้องสงสัยฮะ

เชื่อว่าเดี๋ยวสอบเค้นสอบเค้นสอบเค้นต้องได้

ความจริงออกมาแล้วคุณตาดำรงอะคุณตาดำรงเป็นสามีของยายสมศรี
โอ้โหน่าสงสารท่านท่านบอกว่ายอมรับนะ
ว่ายายสมศรีกับหลานสาวเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
แต่มันก็เป็นเรื่องยายหลานทะเลาะกันเล็กน้อย

แต่หากว่าที่สุดแล้วหลานสาวเป็นคนฆ่ายายจริง

ตาดำรงบอกว่าเป็นเรื่องที่ช็อกมาก
ไม่คิดเลยว่าหลานจะทำได้ลงคอ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะตาบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย

เนาะโอ้โห รู้สึกใจหายมากเลยอะ ถูกต้อง
คือจะบอกว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยคือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ใช่ไหมฮะ
แต่คุณยายยังไม่ได้เสียชีวิตในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ ค่ะ

เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านเช่าข้างห้องกับยายสมศรีบอกว่า
เห็นยายสมศรีกับหลานครั้งสุดท้ายคือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ นะฮะสิบเอ็ด ค่ะ

ยายสมศรีคือคุณยายเขาเป็นคนที่ห่วงหลานมาก
นะฮะเพราะว่าก็เอาหลานมาเลี้ยงดูกันไป
นะฮะฉะนั้นเนี่ยเวลาหลานไปไหนยายจะตามไปตลอด
แต่ที่ผ่านมาเขาเคยได้ยินยายหลานคู่นี้ทะเลาะกัน
ดุด่าหลานเป็นประจำส่วนใหญ่เรื่องเป็นปัญหาวัยรุ่นอะ
เช่นหลานจะมัดผมแต่ยายไม่ยอมให้มัด
อะไรแบบนี้คือปัญหาจุกจิกจุกจิกด้วยความที่ยายเขายายเขาก็เป็นห่วงหลานเขามาก

วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีมันมีเหตุการณ์น่าสงสัยอย่างหนึ่งอันนี้เพื่อนบ้านบอกว่า
มีคนเห็นรถกระบะสีบรอนคันหนึ่งขับออกมาจากห้องเช่า
ซึ่งทุกคนก็เข้าใจนะครับว่ามีใครย้ายเข้าห้องเช่าใหม่หรือเปล่า
แต่มันก็แปลกตรงที่ว่ารถคันนี้ขับเข้าไปถึงหน้าห้องเช่า
เพราะปกติเนี่ยนะการจะขนของเนี่ยรถจะจอดอยู่ด้านนอก
เพราะมันเป็นซอยแคบมากแต่รถคันนั้นวันนั้นขับไปถึงหน้าห้องเช่า
ตอนหลังพอมาสอบถามกันก็พบว่าเอ๊ะไม่ได้มีใครย้ายของก็เลยนะ
ก็เลยไม่เข้าใจว่ารถกระบะคันนั้นไปขนอะไรออกมาจากห้องเช่า
คุณผู้ชมเริ่มประติดประต่อนะเพราะมันมีภาพรถกระบะต้องสงสัยสีบรอนคันนี้
ขนถังขยะสีน้ำเงินเอาไว้ท้ายรถด้วยนะฮะ
ไปฟังพยานในจุดเกิดเหตุก็คือพยานข้างห้องเช่านะครับ
ซึ่งรถกระบะสีบรอนคันที่เพื่อนบ้านเห็นมันไปเจอในหลักฐานกล้องวงจรปิด
จุดที่เอาศพไปทิ้งตามเส้นทางต่างก็คือเป็นกระบาดสีบรอนสี่ประตู
แล้วก็มีถังขยะสีน้ำเงินวางอยู่ท้ายรถด้วย
แต่มันมีอีกหนึ่งประเด็นที่อาจจะนำไปสู่เหตุผลในการฆาตกรรมหรือเปล่า
ก่อนที่ยายจะเสียชีวิตแกเพิ่งถูกหวยฮานอยครับ

คิดว่าน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์เหรอคะ?

แล้วแสดงว่าคนที่ฆ่ายายก็เอาเงินของยายไปด้วย
นี่ไง นั่นไงนะฮะ
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราบอกไปเนี่ยมันเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้น
จากคนที่เป็นพยานจากหลักฐานต่างที่มี

เพราะว่าตัวหลานสาวเองตอนนี้ย้ำแบบนี้ว่าหลานสาว
ยังไม่ได้มีการรับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่ายาย
หลานยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
แต่โอเคล่ะยายมีเรื่องของการดุล่ะ

ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรว่าหลานอาจจะเก็บกฎ
ที่ยายไม่ให้คบกับแฟนหนุ่มคนนี้นะแล้วก็ฆ่าหลาน
อันนี้ยังสรุปไม่ได้ต้องรอตำรวจเขาคลี่คลายคดี
แล้วคงจะมีความคืบหน้าในการแถลงข่าวเรื่องนี้

เพราะล่าสุดก็คุมตัวยายกับแฟนหนุ่มไปสอบปากคำแล้ว